ที่จะเล่าต่อไปเป็นข่าววันเกิดของคุณคุณกันนพัฒน์นะคะ
ครบรอบสามสิบสองปี
ไปทำบุญวันเกิดที่วัดเรียบนะคะ

แล้วก็มีเครื่องรางของขังมากมายเลยค่ะ

ว่าสมัยที่กันเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ย
เขาเป็นเด็กวัดมาก่อนค่ะก็ใส่กินนอนแล้วก็บวชที่เนี่ยคุณผู้ชม
ทุกปีที่มีงานวันเกิดเนี่ยกันก็เลยจะมาทำบุญที่นี่ค่ะ
ส่วนเรื่องความเชื่อเรื่องไหว้พระขอพรเนี่ยด้วยความที่เป็นคนสุพรรณเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นเด็กที่นอนวัดอย่างนี้เด็กวัดน่ะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธปรางซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยราชการที่สามอยู่ในวัดนะ
ไปไหว้กันได้เขาบอกว่ายอดเจดีเนี่ยจะให้พลังเราเออ
หรือว่าจะเป็นพระใหญ่ภายในอุโบสถนะคะรวมไปถึงศาลเจ้าแม่ทัพทิม

มีในวัดก็มีด้วยไปขอพรนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องความรักน่านนะคะ
กันนะคะเชื่อว่าที่มีวันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้พลังใจมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แหละค่ะ

ง่ายเลยมันนี่อยากได้เงินเยอะ
เยอะจะได้เอาเก็บไว้ดูแลครอบครัวค่ะเอาไปฟังเสียงหนุ่มกันนพัฒน์กันหน่อยค่ะ

สมัยที่เรียนสวนกุหลาบครับช่วงตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเนี่ยเราก็มาอาศัยอยู่ที่วัดเรียบ
นะครับผมแล้วก็ได้มานี่แหละครับกินนอนอยู่ที่กุฏิหลวงตา
ก็จะนึกถึงนะครับนึกถึง พระที่วัดเรียบอะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
ก็จะมีพระในโบสถ์เป็นที่ที่เราอยู่อาศัยมา แม้กระทั่งวันที่เราบวชนะครับ
วันที่เราบวชเราก็มาจำวัดที่นี่ด้วย
ของขวัญอะไรที่อยากได้หรืออะไรยังไงบ้างครับแม่เอ่ย

คุณผู้ชมเหมือนคนตัวเล็กนะ

หนุ่มกันเนี่ยเขาจัดมินิคอนเสิร์ตเปิดให้แฟนคลับกว่าห้าร้อยชีวิตค่ะ
เซอร์ไพรส์สุดอยากให้ดูค่ะ

สวยมากลากหางปลามาเลย

นี่เลยพี่เอสุภา ชัย ไอสุภาชัยเอสุภาชัย

หลายคนสงสัยเอ๊ะพี่เอมาได้ยังไงคุณผู้ชม

แล้วก็เป็นคนไปเจอหนุ่มกัณพัฒน์

ไปจิ้มมาเลยจากสุพรรณบ้านเกิดคุณผู้ชม
มาในคอนเซ็ปต์ไม่ใหญ่แน่นะวิค่ะ

พี่เอเล่าให้ฟังบนเวทีขำนะคะ
ใส่กางเกงแดงไปหาถึงสุพรรณเลยคุณผู้ชม

พาไปเกาหลีนางเล่าให้ฟังเลยไปทำหน้ามา

นะหน้าผมเนี่ยกับลูกหมา เออนะคะ โอ้
พี่เอเห็นเหมือนกันร้องไห้เลยบอกว่าลูกพามาทำไมเนี่ย คือพาไปทำหล่อแต่พอทำเสร็จแล้วแบบพี่เอร้องไห้ นี่เขา
เล่าขำมากนะคะแต่ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ

ร้องเพลงโปรดให้ฟังนั่นก็คือเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะคือร้องไปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันเลย
พี่เอชอบเพลงนี้มากจริงไปฟังหน่อยค่ะ
น้องกันเลยค่ะถ้ามาให้น้องกันทั้งทีถ้ามาทั้งทีต้องมาให้ดีไปเลยใช่ไหมคะ วัด
แล้วก็มามอบความสุขให้กับทุกคนในประเทศ ดูสิครับพี่ภูมิใจมากเลยอะ

รับบทนางเอกของงานจริงนะคะเพราะว่ามาสร้างสีสันแล้วก็
เป็นความซึ้งใจเป็นมิตรภาพที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากันกับพี่เอเนี่ยเขาสนิทกันมาก

เข้าสู่วงการแหละว่าง่ายเลย อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ก็พี่เอก็คงภูมิใจแหละเนาะ น้ำตาไหลเลยคุณ ใช่ใช่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ